กว่าว่ามีครอบครัวไหนบ้างที่ลูกใช้แววความฮอตค่ะ
เริ่มกันที่ลูกสาวหัวแก้วหัวแหวนของหนิงปณิตาอย่างน้องนิรินค่ะ
วัยสามขวบเศษแล้วนะคะตอนนี้เริ่มเติบโต
ฉายแสงดาวดวงน้อยฉะฉานสดใสสมวัยช่างพูดช่างคุย
แล้วก็มีแววว่าจะเป็นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นด้วย
เพราะว่าน้องนิรินชอบความสวยความงาม
มีอีเวนต์เดินแบบด้วยแฟชั่นวีคเมื่อคราวก่อนนั่นเองนะคะ
มีสินค้าจองตัวตั้งแต่อายุยังไม่ถึงหนึ่งขวบ
จะบอกว่าน้องนิรินเป็นคู่จิ้นกับลูกชายของคุณเป้ยปานวาด

เช่นเดียวกันกับลูกสาวตัวน้อยสุดรักสุดหวงของคุณพ่อหนุ่มกัญชัยแล้วก็แม่เมย์

คุณแม่ชอบแซวอยู่บ่อยว่ามายูหน้าเดียวเที่ยวทั่วไทย
เพราะว่ามีหลายอารมณ์เหลือเกินที่พี่มิ้วบอกไปว่า
ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ไหนแหละน้องมายูหน้าเดียวตลอดเลย

แล้วก็ที่ผ่านมาเริ่มออกงานแล้วกับคุณพ่อคุณแม่
ดูสิอันนี้ดิฉันก็ทายไม่ถูกเหมือนกันว่าอารมณ์ไหนนะคะ
แต่บอกเลยว่าอีกบ้านนี้ต้องเตรียมไว้หนวดเป็นคุณพ่อขาโหดกันแล้วล่ะ

นั่นก็คือคุณพ่อตลกชื่อดังแจ๊สชวนชื่น
นี่ลูกสาวน้องแตงไทยโจ๊ชึงไหมล่ะทุกคลิปชอบเต้นนะฮะ
ไม่รู้เต้นเพลงแว้นฟ้อของคุณพ่อได้หรือเปล่านะคะ
ชาวเน็ตก็ชมด้วยบอกว่านี่เหมือนกับลูกเทพมี ชีวิตเลยนะ แตงไทยจะสอนการ
เป็นตุ๊กตามีชีวิตน่ารักมากเพราะว่าน้องแตงไทยเป็นคนมีแก้มนั่นเอง
เขาบอกว่าแม้ว่าหน้าตาเนี่ยออกมาทางคุณแม่แบบหนักเลยล่

หลายคนบอกว่าดีใจนะที่น้องแต่งไทยสวยเหมือนคุณแม่

คุณแจ๊ดเองนะคะก็บอกว่าต้องตอนนี้ยังไม่ใจยังไม่ใจอ่อนให้รับงานนะ
ยังคงดูแลเรื่องลูกอยู่นั่นเองนะคะ
ส่วนอีกคนน้องบีลีฟลูกสาวของพี่ตั๊กบริบูรณตูนบริบักษ์
ฮอตไม่แพ้กันนะแต่ที่แน่คุณพ่อบอกว่าคุยโวเลย
ก็มีหลายสินค้าหลายผลิตภัณฑ์ตอนนี้ติดต่อกันด้วยนะคะ
ลูกในวงการบันเทิงก็ต้องรอติดตามกันด้วยแล้วกันนะคะ
ว่าจะมีสินค้าหรือว่าผลิตภัณฑ์ตัวไหนให้กับเด็กเหล่านี้กันบ้างนะคะ